แต่ไม่แน่ใจว่าจะทำให้คุณฮือฮากว่าเดิมหรือเปล่า

แปลกค่ะสุนัขเนี่ยนะปกติมีสี่ขา
แต่สุนัขบ้านนี้มันมีขาง่อขึ้นมาอีก
แต่มันไม่ได้มีแค่สุนัขสิมันจะมีตัวอะไรแปลกอีก

แต่รอดชีวิตเพียงแค่ตัวเดียวก็คือ

น้องหมาเนี่ยมันกลายร่างเป็นผู้ชาย
เพื่อมาบอกอะไรบางอย่างป้าก็แบบ

ป้าอย่าเลยป้าจำได้

ที่ป้าบอกว่าสิ่งที่ป้าบอกได้อีกอย่างหนึ่ง
ก็คือว่าไม่ใช่แค่หมาห้าขา

มีสัตว์เลี้ยงแปลกอีกหนึ่งตัว

ปุยละมุนแบบนี้นะ

แปลกนะคะแล้วก็หมาแปลกอีกเป็นการรวมพลังสัตว์แปลกเลย
ซึ่งคุณป้าแกก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าเป็นสัตว์นำโชค
ก็เลี้ยงเอาไว้เพื่อความสบายใจอย่างน้อยก็เลี้ยงสัตว์ก็ได้บุญนะ
ดูแลกันไปแบบนี้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าคุณผู้ชมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของ
ความแปลกความให้โชคก็ไม่เป็นไรนะ
เพราะของแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล